ดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้ก็ที่นนทบุรีค่ะ
ขับรถอยู่ดีเจอฝาท่อระบายน้ำกลางถนนเปิดอยู่ค่ะ
เขาบอกว่าใครที่เจอแบบนี้ก็เคราะห์ร้ายบางทีก็รถพังตกลงไปค่ะ
มาแล้วครับท่อ เปิดในลักษณะนี้ครับ โอ้ลึกอยู่ อันนี้คือคลิปเมื่อตอนตีสามนะคะบนถนนรัตนาธิเบศ
ใต้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสามแยกบางใหญ่
ที่ตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
ฝาท่อระบายน้ำมันเปิดอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้รถที่ขับไปขับมาเนี่ย
เขาบอกไม่เห็นกันหรอกค่ะเพราะว่าถนนมันมืด
แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าฝาท่อกลางถนนมันจะเปิดออกแบบนี้
รถที่โชคร้ายเคราะหร้ายเนี่ยค่ะมีทั้งหมดห้าคัน
เป็นรถเก๋งสามคันกระบะสองคันยางแตกล้อพัง

ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามอเตอร์ไซค์ขับมา
ขับมาเร็วเจอท่อตรงนี้สะดุดเนี่ย

คุณชายาดาหนึ่งในผู้เสียหาย

พอมาถึงตรงนี้มองไม่เห็นจริง

ล้อแม็กซ์เนี่ยล้อหลังแล้วก็ล้อด้านหน้า

แล้วเขาเพิ่งไปเปลี่ยนมาไม่นานนะคะ
มันคงสะดุดสะดุดตรงท่อเนี่ยนะคะ

คนแถวนั้นก็ต้องช่วยกันยกเรือมากั้นไว้

คันอื่นมาชนซ้ำเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกค่ะ
ช่วยกันอะไปส่องไฟโบกกันพวกพี่ไงไปส่องไฟโบกอะเพราะว่าถ้ามอเตอร์ไซค์มาน้องหลุมกว้างสองเมตรอะ จะมีคนตายหรือเปล่าเมื่อคืนเนี้ย
โอ้เนี่ยค่ะโชคร้ายเลยอะ
คือเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์
สายบางใหญ่กาญจนบุรีมาพบตำรวจสภบางใหญ่

ฝาท่อมันหลุดออกมาน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำในท่อดันขึ้นมา
หรือไม่ก็ตัวล็อกฝาท่อมันชำรุด
ตอนนี้ก็สั่งให้เปลี่ยนฝาท่อใหม่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้จะขอข้อมูลผู้เสียหายทุกคน
ขอแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ฝากขอโทษทุกท่านด้วยค่ะ